สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านนะคะหาโอกาสในการไปไหว้พระทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา
เสริมสิริมงคลก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
โดยเฉพาะสามวัดดังที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ ถ้าหากมีโอกาสได้ไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามวัดต่อไปนี้นะคะ
รับรองว่าความเห็งความปังความเจริญรุ่งเรืองจะเข้ามาเยือนในชีวิตอย่างแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับวัดแรกนะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะนั่นก็คือที่วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมค่ะ
สำหรับผู้คนส่วนใหญ่นะคะที่มีการไปไหว้ขอพรกับหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ
เวลาไปขอพรแล้วก็มักจะสมใจปรารถนานะคะโดยเฉพาะคำอธิษฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
ให้หายเจ็บหายไข้นะคะแต่จริงแล้วค่ะคุณสามารถที่จะขอพรได้ทุกเรื่องนะคะ
แต่เคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะก็คือเวลาที่คุณขอพรค่ะ
ให้คุณตั้งใจนะคะขอพรเพียงข้อเดียวเท่านั้นค่ะ
ถ้าคุณขอพรแค่ข้อเดียวเท่านั้นแต่มีความตั้งใจมีจิตที่แน่วแน่มากนะคะ
ก็มีโอกาสที่คำอธิษฐานนั้นจะเป็นจริงค่ะส่วนของนะคะที่นิยมนำมาถวาย
เพราะว่าเวลาถวายแล้วได้ผลจริงจริงค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการถวายละครลำนะคะ
หรือว่าเป็นการถวายพวกว่าวแล้วก็ไข่ต้มค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครจะไปไหว้แบบมือเปล่าเลยนะคะจุดทูปสามดอกก็ได้เช่นกันค่ะ
หรือว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มโอกาสในการที่จะสมใจในสิ่งที่ปรารถนานะคะ
ก็สามารถที่จะเอาของนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มว่าวหรือไปถวายละครลำกับหลวงพ่อค่ะ
ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการสมหวังในคำอธิษฐานเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ
และอีกวัดหนึ่งนะคะที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากมากหากคุณมีโอกาสได้ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
รับรองว่าเฮงสมใจแน่นอนค่ะนั่นก็คือที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่มีโอกาสนะคะไปไหว้ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน
ความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตกับหลวงพ่อสดรับรองว่าดีเฮงสมใจอย่างแน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่
หรือว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายก็ได้ค่ะหากมีโอกาสไปไหว้ขอพรหลวงพ่อสดสักครั้งหนึ่งนะคะ
รับรองว่าเงินทองจะไหลมาเทมานะคะโชคลาภมากองอยู่ตรงหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวัดที่สามที่หมอไก่กำลังจะแนะนำนี้รับรองว่าปังไม่แพ้สองวัดแรกอย่างแน่นอนค่ะ
นั่นก็คือที่วัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อปู่พระประธานของวัดนี้นะคะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนียวของชาวสมุทรสาครเลยก็ว่าได้นะคะ
เนื่องจากในสมัยก่อนนะคะชาวสมุทรสาครค่ะ
จะยึดอาชีพชาวประมงเป็นหลักค่ะแล้วก่อนที่เขาจะมีการออกเรือเพื่อไปหาปลานะคะ
จะมีการมาไหว้หลวงพ่อปู่เพื่อเป็นการขอพรนะคะขอให้ตนเองค่ะรอดพ้นปลอดภัยนะคะในการเดินทาง
และขอให้ได้ปลาได้ปูมาเยอะเยอะนะคะผลที่ได้ก็คือชาวประมงนะคะ
กลับมารอดพ้นปลอดภัยจากภัยยันอันตรายทั้งปวงแถมยังได้ปลาได้ปูได้ผลิตผลทางทะเลเยอะอีกด้วยค่ะ
หากใครที่มีโอกาสได้ไปที่วัดโกรกกลางนะคะและมีความสงสัยว่าพระประธานคือองค์ไหนนะคะ
จุดสังเกตง่ายเลยค่ะก็คือที่แว่นดำนะคะเพราะว่าหลวงพ่อปู่พระประธานที่วัดนี้นะคะ
ท่านจะใส่แว่นดำค่ะส่วนในเรื่องของการขอพรนะคะจริงสามารถขอพรได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของโชคลาภนะคะ
แต่หัวใจสำคัญในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะนั่นก็คือการตั้งใจตั้งมั่นขอพรเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ
หากคุณทำตามเคล็ดลับนี้รับรองว่าพรที่คุณขอจะสำลิดผลอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับหัวใจสำคัญนะคะในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสามวัดดังที่หมอไก่เพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหรือว่าจะเป็นวัดอื่นอื่นค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการเกริ่นค่ะ

ให้คุณบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของคุณให้ชัดเจนก่อนค่ะ
เรียกว่าเป็นขั้นตอนของการระบุตัวตนนะคะ
สำหรับขั้นตอนที่สองนะคะเรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากมากเลยค่ะ
นั่นก็คือขั้นตอนของการอธิษฐานขอพรนะคะหัวใจสำคัญของการขอพรค่ะก็คือการขอแค่เพียงข้อเดียวขอแบบชัดเจนเท่านั้นนะคะและขั้นตอนที่สามนะคะเป็นขั้นตอนของการสรุปค่ะ
หมายความว่าให้คุณนะคะอธิษฐานบอกไปเลยค่ะว่า
ต้องการให้พรที่คุณขอไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
สำเร็จเมื่อไหร่นะคะบอกระยะเวลาให้ชัดเจนค่ะ
แล้วก่อนที่คุณจะอธิษฐานจบนะคะ
ให้คุณอธิษฐานตบท้ายว่า
ขอให้สำเร็จสมใจตามที่อธิษฐานไปด้วยเถิด

รับรองว่าถ้าทำตามสามเคล็ดลับที่หมอไก่ว่ามานี้
ความสำเร็จความสมใจความปัง
จะบังเกิดกับตัวคุณอย่างแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ

ไม่ใช่ท่านี้ยกมือไหว้ก็พอแล้ว
ขอบคุณค่ะหมอไก่ก็เป็นสามวัดที่หมอไก่แนะนำ
ถ้าใครมีโอกาสได้ไปก็ไปไหว้สักการะ
รวมถึงวิธีการขอพรที่หมอไก่แนะนำกันมาด้วยนะคะ